โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

อ้าวนี่ไงคะพี่กาว

มันก็ไม่ถึงวันที่พี่กาวต้องมาเสี่ยงทายไม่ใช่เหรอคะ

นี่แหละค่ะนี่คือสุดยอดธัญพืชนะคะ
อุดมไปด้วยประโยชน์ที่รวบรวมมาให้เชฟกระทะหล่อของเราในวันนี้
บรรจงทำของอร่อยให้เราทาน

เนี่ยพวกนี้นี่นะปกติแล้วก็ทำกันแบบง่าย
ใส่นมแล้วก็เทแบบว่ากินเข้าไปในปาก

นี่เอาเชฟกระทะหล่อมาวันนี้นะเป็นเมนูสุขภาพค่ะ
ครีนก็จริงแต่รับรองว่าพี่กาวและเหล่าแม่บ้านของเรานะต้องชอบแน่
คุณพ่อบ้านทานได้คุณลูกทานดี

ดีมากเลยอยากทำแล้วเป็นเมนูอะไรอะ
เมนูอะไรไม่ทราบไม่บอก
ให้เชฟใหม่เชฟหล่อคนใหม่ประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้บอกเลยดีกว่าไปพบกับเขาเลยไหม

ยังไม่เห็นยังไม่เห็นแต่ชอบสูงนะ
คันปากคันปากมากดูกันเลย
ไปพบกับเขาเลยค่ะในช่วงเชฟกระทะหล่อ
เชฟกระทะหล่อ
ขอปรบมือต้อนรับเชฟกระทะหล่อ
คนใหม่ของเราเชฟฟางค่ะ

สมัยเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย
แถมยังสะสมประสบการณ์ในการทำงานร้านอาหารที่นั่นมาอย่างโชคโชน

ฝีไม้ลายมือในการทำอาหารของเชฟนั้นต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
และในวันนี้เชฟฟางขอเอาใจคุณแม่บ้าน
ด้วยการขนเมล็ดธัญพืชมารังสรรค์เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ
หน้าตาจะเก๋และน่าทานขนาดไหน

ขอต้อนรับเชฟฟางค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั

เชฟสูงมาก

ไปเป็นนายแบบดีกว่า มีแฟนหรือยัง?

ยังยังเขายังมีภรรยาเลี้ยงลูกเขาอยู่

วันนี้ต้องสอนเมนูที่ทำให้แบบ
สาวทำให้แบบคนในครอบครัวทานง่าย

แต่ว่าแบบแต่ว่าแบบอร่อยเลิศ

เราต้องเท้าความก่อนว่าเชฟฟางเนี่ยนะ

เป็นแบบว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนที่อเมริกาคะเป็นร้านอาหาร

แล้วก็ระหว่างเรียนก็จะได้ทำอาหารในร้านไปด้วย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

นะครับ อันนี้อัลมอนด์สไลด์นะคะ อันนี้เราชอบทานใส่เยอะแล้วกันปึ๊บหมด ใส่ได้แล้วก็ใส่นี่เข้า
อุ้ยอันนี้ก็ดีมาก อันนี้ดีงาม นี่มันมีแต่ธัญพืชอะ อืม ดี หลายๆคนจะชอบบอกว่าแบบเรา
กินอาหารนกเนาะ ผมว่ามัน อัน นี้ใส่ประมาณ อันนี้ล่ะคะอันนี้ น้ำมัน มะพร้าว
ครึ่งหนึ่งครับ เอ้ยน้ำมันสกัดเขาเรียกว่าอะไร
มะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ใส่เท่าไหร่นะคะ ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของที่มีอยู่
เนี่ยครับ ถ้วย
นี่น้ำผึ้งครับใส่หมดเลย นี่ใส่หมดเลย
อย่าบอกนะว่าแค่นี้เสร็จ อะใช่แค่นี้เสร็จแล้ว
อุ้ย ก็มีเกลืออีกหยิบมือหนึ่งเดี๋ยวผมใส่
ให้ดีกว่า อ๋อ แค่เนี้ย เกลือหยิบมือนึง แค่นี้แล้วก็คลุกครับ
เดี๋ยวผมเอา ถาดมาให้ ถาดอันนี้ก็แค่เราคลุกทุกอย่างแล้วก็
เอามาใส่ในถาดนี้ ขอคลุกนะ คลุกเลย
นี่ถือว่าคลุกโอเคยังคะเชฟ โอเคแล้วครับให้เท่ากันก็พอ
ฮะ พอเข้ากันเสร็จปุ๊บเราต้องทำไงต่อคะเชฟ เราก็ไปแผ่ใส่ถาดครับ
แผ่ให้มันเป็นแบนเลยเหรอคะ ใช่ครับพยายามให้มันแบนเท่าๆกันแล้วก็ไม่หนาเกินไปครับ
งั้นมันจะมีส่วนที่มันอบแล้วมันไม่กรอบไม่สุก จริงๆพวกนี้มันก็สุกแล้วล่ะครับอืม
แต่ว่ามันก็จะ ไม่กรอบ เอ้ย ถ้าเราไม่อบได้ไหมเราทานเปล่าๆเลยตอนเนี้ย
กินได้ครับแต่ว่าไอ้ตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยผมว่ามันจะนั่นเกินไปมันจะมันจะแข็ง เกินไป เชฟอย่างนี้เรา ใส่เนยได้ไหมอะเนย
ใส่ได้ครับเนยใส่ได้ อ้วน ใช่ไหม แต่ชอบไงอะ
เนยนิดนึงไม่เป็นไรนะผมว่าจริงๆแล้วสามารถใส่ได้ มันจะได้หอมๆเนาะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสมมุติชอบไงเนาะก็สามารถเอาไป adapt adapt สูตรได้ไง หาพวกอีกละ
พอเสร็จอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ
เป็นเวลาชั่วโมง สิบห้า นาที แล้วก็เราจะจะพลิกกลับมันทุก สิบห้า นาที
เสร็จ เสร็จแล้วครับแค่นี้แหละฮะเดี๋ยวผมเข้าเตาอบให้
เข้าเตาอบค่ะ ทะแดน ดูดีเนาะดูแบบมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเนาะ
เปิดไฟแรงที่เท่าไหร่นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบองศาเซลเซียสหนึ่งชั่วโมง หนึ่งร้อยสามสิบองศาหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที
ตอนนี้นะคะขอเวลาอบสักครู่เดียวแต่ช่วงหน้ากลับมาทำกันต่อหลายคนยังไม่รู้เลย
คิดไม่ออกว่ากาโนล่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วออกมามันจะเป็นยังไง น่าทานขนาดไหน